ความรักนี่มันออกแบบไม่ได้ค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
โดยเฉพาะความรักต่างวัยมีให้เห็นอยู่บ่อยนะคะ

นี่ลูกสาวสองคนค่ะ มาดูเรื่องราวของความรักคู่นี้ค่ะ โอ้โห
แสดงว่ายังเตะปี๊บดังอยู่ ใช่ ถูกต้องยังแข็งแรงค่ะ
คนเลยเหรอ ใช่ลูกสาวสองแล้วนายพิชัยอธิเกียรติอายุเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบเอ็ดฝ่ายหญิงคือนางสาวสุคลชัยพินิจนรชาติหรือมิกกี้
อายุยี่สิบสี่เป็นทายาทร้านอาหาร
ครัวเรือนทาราในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ครับ ทั้งคู่เล่าเรื่องราวความรักให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คุณวิรายุทธ์ปรานีนักข่าวของเราไปคุยมานะคะ
เขาทั้งคู่ก็บอกว่าแน่นอนปฏิเสธไม่ได้
คำติฉินนินทาจากคนรอบข้างมันมี
ความเป็นห่วงมันก็มีเหมือนกับเตือนเออมันจะเหมาะเหรอดีเหรอ
อายุห่างกันขนาดนี้มันมีฝ่ายชายก็บอกว่า
ฝ่ายหญิงเขาก็ถูกเพื่อนเตือนเยอะไงอืม
ระวังนะจะไหวเหรอฝ่ายชายอายุเยอะขนาดนี้จะอยู่กันรอดไหม
อ่า ส่วนฝ่ายชายเองก็ถูกเพื่อนเตือนเหมือนกัน ว่า
จะโดนหลอกหรือเปล่าผู้หญิงอายุน้อยจะมาหลอกหรือเปล่า
คือต่างคนก็ต่างแบบมีคนพูดแบบนี้ทั้งคู่ไง
แต่สุดท้ายเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาครองรักกันมาเนี่ยนะคะโอ้โห
มีลูกด้วยกันสองคนแล้วเรียนรู้กันมา
คบกันมาเกือบสี่ปีแล้วนะคะ อืม
ป๊าเขาก็จะบอกเราตลอดว่าอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น
ก็คือให้แคร์แค่คนที่เรารัก เหมือนกับเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ
เขาจะคิดอะไรก็คือต้องปล่อยให้เขาคิดไปจะให้เราไปนั่งอธิบายให้เขาฟัง
ให้เขามาคิดแบบเดียวกับเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ต้องทำใจค่ะก็ต้องยอมรับมันให้ได้
พยายามไม่ต้องไปรับฟังเก็บแต่สิ่งดีเอาไว้ดีกว่าค่ะ
อายุมันต่างกันเฉยก็คือเราก็เป็นครอบครัวปกติ
มีพ่อแม่ลูกปกติเหมือนคนทั่วไป เออมันเป็นธรรมชาตินะ
คือทำไมเราเนื้อคู่เราเกิดที่หลังเนี่ยนะ
เมื่อเราไปกันได้เราสองคนเข้าใจกันแล้วคนอื่น
นี่ พี่พิชัยบอกก็เนื้อคู่เราเกิดที่หลัง นี่ไง
ใช่ของดิฉันเนื้อคู่ยังไม่เกิด ช่วงเวลาที่ผ่านมา
เธอไปอยู่ที่ไหนมา ถึงเพิ่งมาเจอพี่ตอนนี้ ใช่ไง

แล้วสี่ปีสองคนเนี่ยเขาเรียกหัวปีท้ายปีเลยนะคุณเขียนมาสอน
จริงแล้วลูกน่ารักมากเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะทั้งคู่เล่าย้อนให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เขาพบกันครั้งแรกช่วงปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย
ฝ่ายชายมากินข้าวที่ร้านของฝ่ายหญิงค่ะ
คือฝ่ายชายเป็นเพื่อนของเพื่อนแม่ฝ่ายหญิง

คือฝ่ายชายมากินข้าวที่ร้านของฝ่ายหญิงบ่อย
แม่ของฝ่ายหญิงนี่แหละเป็นคนทาบทามว่าเออคบลูกสาวไหม
จริงแม่เป็นแบบแม่สื่อให้เลย
เพราะว่าเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดีเป็นคนเก่งขยันทำงาน
ทั้งคู่ก็ตกลงคบหาดูใจกันเป็นแฟนนะคะ
มั่นกันวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาอยู่ด้วยกันไม่นานท้องลูกคนแรกเลยค่ะ
ช่วงกลางปีสิบเก้ากรกฎาคมเป็นวันเกิดฝ่ายหญิง
ก็เลยจัดพิธีฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ท้ายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็มีโซ่ทองคล้องใจคลอดลูกคนแรกชื่อว่าน้องมะลิ
ตอนนี้อายุสามขวบหกเดือนทั้งคู่บอกว่าก็ตอนแรกกังวลเหมือนกัน
เพราะว่าฝ่ายชายอายุเยอะแต่คู่นี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าคือฝ่ายหญิงแข็งแรงอายุน้อยใช่ไหม
ฝ่ายชายก็ยังแข็งแรงหมอบอกมีลูกได้แล้วก็มีลูกจริง
ปีถัดมามีลูกคนที่สองเดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดตั้งชื่อว่าน้องมาลัยตอนนี้สองขวบค่ะ
หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมฝ่ายหญิงถึงยอมตกลงปลงใจแต่งงานกับฝ่ายชายที่เป็นเพื่อนของเพื่อนแม่
ราวคราวพ่อฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายชายเขาเป็นคนดีมากจริงนะ
ดูแลเอาใจใส่ให้กำลังใจสนับสนุนเรื่องงานให้เกียรติเข้าใจทุกอย่าง ถึงแม้มันจะมีบ้างช่องว่างระหว่างวัย ครับ
เรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแต่มันไม่เป็นปัญหากับชีวิตคู่เพราะทั้งคู่ปรับตัวเข้าหากัน
ตัวฝ่ายชาย เล่นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ยังไม่เป็นเลย ก็เขาก็ไม่เล่นอะเนอะคนมีอายุบางทีเขาไม่ถนัด
ฝ่ายหญิงบอกช่วยเดี๋ยวสอนให้เขาก็ผลัดกันสอนเรื่องที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่รู้อีกฝ่ายนึงรู้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็ทำกับข้าวให้อะไรแบบนี้ทั้งคู่ก็เปิดร้านอาหารด้วยกันนะคะที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ฝ่ายชายทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งทำธุรกิจคลังสินค้า
แต่ว่าคุณพิชัยเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยแต่ว่าพูดตรงนะดูไม่เหมือนคนอายุเจ็ดสิบเอ็ดนะ นะดูแข็งแรงจริง
ดูสักประมาณเนี่ยหกสิบใช่ไหมดูยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย

เดี๋ยวมีคนที่สามแน่เชื่อผม ลูกนะลูกนะคนที่สาม ลูกลูกอีกคนนึงลูกชาย มีลูกสาวสองแล้วขอลูกชายอีก
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของความรักคู่รักต่างวัย
ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยนะคุณภาคภูมิครับ
ขออนุญาตยกตัวอย่างบางคู่นะคะอาหลองอะค่ะอาฉลองภักดีวิจิตร
ปัจจุบันอายุเก้าสิบ แต่งงานล่าสุดคือปีห้าแปดใช่ไหม โอ้โห
แฟนสาวอายุห่างกันตั้งสี่สิบห้าปี
คุณเล็กพิมสุพัฒน์อินซีเนี่ยค่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ครับ
อีกคู่หนึ่งพี่เอ๊ชุติมา นางสาวไทย แฟนหนุ่มรุ่นน้องฟรองก์สุภกิจ
ฝ่ายชายอายุน้อยกว่าตั้งสามสิบเอ็ดปีอะนี่ไงเพิ่งมั่นกันเนี่ย
เมื่อต้นปี นี่นะคะ ครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะฮะ นะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณเขมสอนด้วย กำลังจะบอกเลยต้องเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วย